ต่อกันที่คู่นี้บ้างค่ะคุณเกรสการเก้าแล้วก็แฟนหนุ่มของเขาคุณนิกนะคะ
คู่นี้เนี่ยก็หวานไม่แพ้ใครเหมือนกัน
โดยเฉพาะล่าสุดฝ่ายชายจัดใหญ่เล่นใหญ่จัดเต็มให้เลยคุณผู้ชมค่ะ

เพื่อเป็นการฉลองครบรอบอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
เชื่อว่าน่าจะถูกใจสาวเกรซนะคะเพราะอะไรทั้งสถานที่แล้วก็มีเพื่อนสนิทนะ
บอกเลยว่าจัดเต็มจริงเสื้อผ้าหน้าผมไม่มีพร่องค่ะ
มาร่วมงานบอกเลยว่าเอาใจเจ้าของวันเกิดไปเต็มที่เลย
และช็อตสำคัญเดี๋ยวก่อนนะต้องจับตาดูดีๆเลยนะ
ขอยกให้ซีนหวานของเกสแล้วก็นิกค่ะที่มาร่วมร้องเพลงดาวคู่กันแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมให้ทายนี่งานปาร์ตี้วันเกิดหรือว่างานแต่ง
เออมีการร้องเพลงด้วยนะคะแล้วรอบข้างอะไรรู้ไหม
เขาบอกนะว่าแต่งเลยแต่งเลยเพื่อนเชียร์กันเสียงดังมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เราเห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจจริงๆแหมบรรยากาศเหมือนอยู่งานแต่งอะแบบนี้
ใช่ค่ะจริงแล้วสาวเกรทโดนเพื่อนสนิทเขาเซอร์ไพรส์ไปก่อนหน้านี้แล้วมีช็อตหวาดทรงหวาดเสียวด้วย
แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่ได้รับเซอร์ไพรส์แบบหวานๆด้วยเหมือนกันเนาะ